คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องนี้ที่ต้องชื่นชมกันหน่อยนะครับ
คนดีที่เก็บของได้แล้วก็ส่งคืนเจ้าของเขานะครับ
นี่ฮะที่อุบลราชธานีนะครับ
มีสองสามีภรรยาที่ตระเวนเข็นรถเข็นรับจ้างตัดย่า
โทรศัพท์มือถือได้แต่ไม่คิดเอาเป็นของตัวเอง
ตามหาจนเจอเจ้าของครับ
นี่ครับเป็นคลิปที่มีการไลฟ์กันนะครับ
โดยนายอาทิตย์พินทุเอกอายุสามสิบสองปีไลฟ์สด
ขณะที่นำเสื้อผ้าไปมอบให้กับคุณตาคุณยาย
ซึ่งเป็นสองสามีภรรยาเร่ร่อนเข็นรถออกหา
รับจ้างตัดย่าในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
แต่ปรากฏว่ากลับถูกร้องขอให้ช่วยตามหา
ที่คุณตาคุณยายเขาเก็บได้ข้างถนนบริเวณทางเข้าบ้านปลาดุก
ถนนอุบลตรการตำบลไร่น้อยอำเภอเมืองอุบลราชธานีนะครับ
จนกระทั่งเจ้าของโทรศัพท์มารับโทรศัพท์คืน
โอ้โหเรื่องนี้ได้รับความชื่นชมอย่างมากในโลกโซเชียลเลยนะครับ
ทีมข่าวออกตามหาคุณตาคุณยายสองสามีภรรยา
จนไปพบนะครับพบกับนายสุวรรณพุทธไทยสงฆ์
กำลังเข็นรถเข็นสภาพเก่าครับ
โดยมีนางสาวหนูพัดสนร้อยภรรยานั่งอยู่บนรถ
เราไปเจอทั้งสองคนบริเวณถนนเลี่ยงเมือง
มุ่งหน้าอำเภอสว่างวีระวงนะครับ
ก็ได้สอบถามนายสุวรรณนายสุวรรณก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าผมเป็นคนร้อยเอ็ดส่วนภรรยาเป็นคนขอนแก่น
อาศัยอยู่ที่อุบลราชธานีหลายสิบปีแล้ว
มีอาชีพรับจ้างตัดย่าตามหมู่บ้านแล้วก็ขายลูกโป่ง
มีรายได้วันละ สองร้อยถึงสามร้อย บาท ค่ำไหนก็นอนที่นั่นแหละนะครับ
ส่วนเรื่องที่เก็บโทรศัพท์ได้นั้น
ได้เพราะว่าตอนเข็นรถเข็นมาตามถนนอุบลตรการ
ระหว่างทางก็ไล่เก็บขวดของเก่าไปด้วย
บังเอิญมาพบโทรศัพท์มือถือก็เครื่องหนึ่งนะครับ
จึงเก็บขึ้นมาดูเพราะว่าเครื่องมันก็ยังเปิดอยู่นะฮะ
แต่ผมเองก็ใช้มันไม่เป็นหรอก
ก็ไม่รู้จะรับสายยังไงเพราะมีสายโทรเข้ามาเหมือนกัน

เก็บไว้จนกระทั่งเดินมาถึงแยกบายพาสกุฎลาดถนนเลี่ยงเมือง
ปรากฏว่ามีนายอาทิตย์พันธุเอกซึ่งเป็นพลเมืองดีที่อยากจะช่วยเหลือ

เรียกให้หยุดเพื่อจะส่งเสื้อกันหนาวให้
ทีนี้ฮะคุณตาก็เลยบอกแบบนี้
ไอ้หนูนี่ตาก็เก็บโทรศัพท์มือถือเจอพอดี
ช่วยกันหน่อยช่วยกันตามหาเจ้าของหน่อย
บ่เดี๋ยวของเพิ่นเนาะบ่แม่นของผมมา
เพิ่นก็ให้น้ำใจอยู่ร้อยหนึง อ่า มันบ่แม่นของเฮาติ อ๋อ ตอนเฮาเก็บได้นะเฮาคิดอีหยังจังได๋แหน่ บ่แม่นของเฮาเนาะ เกิดว่าสิขึ้นให้เพิ่นน่ะผมเฮ็ดบ่เป็นนี่ว่ะ ผมกดบ่เป็นส้มจวน อ่า

แล้วมาเจอเรื่องบังเอิญอะไรแบบนี้นะครับ

ผมก็พยายามดูเบอร์จากโทรศัพท์

ก็เลยโทรกลับไปตามเบอร์ที่โชว์นั้น

พบว่าคนนั้นที่โทรเข้ามาเป็นเจ้าของเครื่อง
เวลาเครื่องหายก็โทรตามโทรตามในเครื่องตัวเองนั่นแหละนะฮะ

ก็เดินทางมารับโทรศัพท์คืนสำเร็จนะครับ
ด้านของเจ้าของโทรศัพท์เป็นผู้หญิง
ก็คือนางสาวเก๋นะครับ
นางสาวเก๋บอกว่าวันเกิดเหตุสามีจอดรถข้างทาง
ลงไปทำธุระยิงกระต่าย

ปวดฉี่นะครับก็เลยไปฉี่ข้างทาง
แล้วก็ทำโทรศัพท์หล่นตอนไหนก็ไม่รู้นะฮะ

แล้วก็ต้องขอขอบคุณสองสามีภรรยาคู่นี้มาก
เป็นคนดีไม่คิดเอาของของคนอื่น
ทั้งที่คุณลุงคุณป้าไม่มีโทรศัพท์ใช้ด้วยซ้ำ
ทีนี้ก็มอบเงินเป็นสีน้ำใจให้
แล้วก็มอบผลไม้ให้จำนวนหนึ่งนะครับ
ข้างที่ละใครอยู่หน้าจอมันแตกว่าไรหรอก ครับ ว่ามันแตกแต่ใดล่ะค่ะ ที่ว่าเพิ่นเพิ่นโทรหาให้เพิ่น ครับขอบคุณหลายๆแม่นครับ ครับผมช่วยเหลือกันครับมีหยังว่าเป็นหยังครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ลงไปทำข่าวแล้วครับ
ก็ไปถามคุณตาสุวรรณบอกว่ามีเบอร์ติดต่อไหม
เผื่อมีคนอยากจะว่าจ้างให้ไปตัดย่าซะหน่อย
บอกว่าโทรศัพท์มันพังไปแล้วหลานเอ้ย
แต่หากใครจะจ้างก็ขอให้สังเกตรถเข็นนะ
เพราะว่าผมจะเดินไปเรื่อยค่ำไหนก็นอนที่นั่น
ผมเข็นผ่านที่ไหนผมพร้อมจะตัดย่าให้ทุกท่านเลย
ทุ่งนาก็จะไปหาปลามาทำเป็นอาหาร
แต่สำหรับใครที่อยู่บนราชธานีหรือว่าขับรถผ่านไปผ่านมาแล้วเจอ
ทั้งคุณตาคุณยายนะก็แวะถามถ่ายได้
หรือว่าจ้างไปตัดย่าได้ด้วยนะครับ

มอบเป็นข้าวสารอาหารแห้งช่วยเหลือก็ได้นะคะ